ท่านผู้ชมครับมีปัญหาของเด็กกับเด็ก
เห็นแล้วผู้ใหญ่อย่างเราบางทีก็กลุ้มใจ
น้องเนี่ยต้องใจเย็นกันนะครับ

นี่ฮะก็มีเพจ หลายเพจทางสังคมออนไลน์เอามา ลงเอาไว้นะครับ

ที่เหลือก็เป็นภาพนิ่งอะไรไปก็แล้วกันนะครับ
คือคุณยายของน้องเนี่ยแชร์คลิป

กลุ่มเด็กเด็กที่มาทำร้ายหลานหน่อยนะฮะอ่า

หยุดภาพเอาไว้เออแค่นั้นพอนะครับ
บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยจัดการให้หน่อยทำเกินไปไหมนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามตรวจสอบไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุรินทร์นะฮะ
คือในโพสต์เนี่ยติดแฮชแท็กว่าเกิดขึ้นที่พนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก็ได้เจอคุณยายของน้องแล้วแต่คุณยายก็ขออนุญาตไม่เป็นข่าวอะไรมากไปกว่านี้
แต่เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าคือหลานยายเองก็มีส่วนผิดนั่นแหละ
เป็นลักษณะการท้าตีท้าต่อยกันแต่เพื่อนที่มาทำร้ายหลานเนี่ยแหมก็ลักษณะสองลุมหนึ่ง
หรือจะมีคนอื่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ทางโรงเรียนกับทางผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็ทราบเรื่องแล้วนะฮะ
เดี๋ยวกำลังไล่ตรวจสอบให้นะครับแล้วก็จะดูแลเรื่องของน้องที่ถูกทำร้ายกันต่อไป